มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนนะคะขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปจี้ชิงเงินในปั๊มน้ำมันเดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะแต่ว่าทีเนี้ยตำรวจก็จับตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้เขามีฉายาว่าไอ้เข้มนิ้วด้วนคือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งข้างขวาด้วน จับตัวได้ต้องขอดูนิ้วก่อนเลยว่านิ้วด้วนหรือเปล่าใช่ตัว

จากรถชิงเงินในกระเป๋าคาดเอวไปได้เงินแปดร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ปั๊มน้ำมันนี้อยู่ริมถนนสุขุมวิทขาเข้าพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเที่ยงคืนครึ่งแปดสิงหาคมนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.เมืองพัทยาตามไปจับหนึ่งในคนร้ายได้ มีฉายาไอ้เข้มนิ้วด้วน
นำเที่ยวหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งกลางเมืองพัทยาตำรวจก็นำหลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดคือคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนนะคะ ลักษณะเด่นก็คือ นิ้วด้วนนิ้วชี้ขวากับนิ้วโป้งขวาด้วน ก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มขอดูนิ้วก่อนเลยให้แน่ใจว่าใช่ในเข้มจริงหรือเปล่านี่ค่ะ
นี่ค่ะขอดูนิ้วแล้วก็ถามเลยว่าไปทำอะไรมา
นี่ก็ยอมรับว่าไปก่อเหตุมาจริงๆในเข้มสารภาพนะคะว่าเป็นชาวแขวงคำม่วนสปปลาว
พ่อกับแม่พาเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่อายุห้าขวบก่อนเกิดเหตุก็คือชวนเพื่อนค่ะ
ชื่อว่านายกิตติศักดิ์หรือในต้นอายุยี่สิบสองวางแผนหาเงินไปเที่ยวกัน
แต่ผิดแผนได้เงินมาแค่แปดร้อยเจ็ดสิบก็เลยยกเงินให้ในต้นหมดเลย
แล้วเข้มบอกก็แยกย้ายกันหนี เบื้องต้นตำรวจจับในเข้มได้
ก็แจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะส่วนข้อหาชิงทรัพย์เนี่ยอยู่ระหว่างอนุมัติขออนุมัติศาลออกหมายจับในต้นนะคะก็จะติดตามตัวในต้นมาดำเนินคดีทั้งคู่เลยนะคะ ครับ